ร่วมพิธีมุฒิตาจิตฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบหก ปี
ของหลวงพ่อทองสุกที่วัดก็เปิดโรงทานครับ
เปิดโรงทานแจกข้าวสาร สองพันสองร้อย ถุง
ที่ฮือฮาคือมีการโปรยทานฮะ
จำนวนเงินในการโปรยเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทฮะ นะครับ
ที่วัดหนองค้อในอำเภอบ้านค่าย
มีพิธีทำบุญฉลองอายุวัฒนามงคล แปดสิบหก ปี
พระครูพุทธิศาสตร์มุณีหรือว่าหลวงพ่อทองสุขนะครับ
เจ้าวาดวัดหนองค้อเริ่มด้วยนิมนต์พระนะครับ
พระสงฆ์สิบรูปเจริญมงคลคาถา
จากนั้นหลวงพ่อทองสุกถวายปัจจัยทัยธรรมแด่พระสงฆ์
แล้วก็บริจาคเงินให้กับองค์กรต่าง
ปิดท้ายด้วยการโปรยทานธนบัตรลงมาจากหอระคังครับ
โดยอาจารย์ล้อมบารมีชุ่มโชคดีแห่งตำหนักปู่ฤษีตาไฟ
ที่โชคดีถูกลอตเตอรี่หลายงวดติดต่อกันนะครับ
มาโปรยทานแสนสองหมื่นบาท
เป็นธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ยี่สิบบาทนะครับ
โอ้โหศิษยานุสิตกับประชาชนมารอรับกันเป็นจำนวนมากเลยครับ